นี่เป็นท่าทีล่าสุดแล้วนะฮะที่จะประกาศนะครับ
แล้วก็ทางกลุ่มแก่นำด้วย

พลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ซึ่งเป็นผบเหตุ
การตรงนี้ มีคำพูดจะกล่าวกับพี่น้องนะครับสักครู่ครับ
มีการประกาศแล้วนะครับจะกล่าวกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ทางตำรวจบอกว่าตัวเองเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับ
ซึ่ง น้องเนี่ยนะครับที่มาชุมนุม

อยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับถอยไปห้าสิบเมตร
โดยทางตำรวจบอกว่าถ้าอยู่นอกรั้วเนี่ยก็สามารถเจรจากันได้

แล้วก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาในแนวรั้วเนี่ยนะครับ
จะได้รับอันตรายและถ้าไม่หยุดเข้ามาเนี่ย
อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้

กลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับ
ถอยไปจากจุดที่มีการวางแนวกันอยู่เนี่ย

โดยแนวตรงนี้นะครับก็อยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเขยิบออกไป
เพราะว่าอยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ออกไปจากจุดตั้งตรงนี้ประมาณ ห้าสิบ เมตร
แล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนออกมา
ก็ หลักหลักที่จับใจความได้นะครับก็อยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ถอยห่างออกจากจุดที่เจ้าหน้าที่ตั้งสกัดกันไว้ไปประมาณห้าสิบเมตรเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีกลุ่มน้องๆมวลชนนะครับ
พยายามที่จะเข้ามาในแนวกั้น แล้วก็ถ้าเกิดยังเข้ามาแบบนี้ก็ยังที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นได้
ขณะเดียวกันกลุ่มแกนนำก็มีการประกาศนะครับรวมถึงกลุ่มมวลชนเองก็ประกาศบอกว่าไม่ได้ยิน
เพราะว่าทางตำรวจใช้ลำโพงขนาดเล็กครับขนาดเล็กในการประกาศซึ่งเสียงค่อนข้างที่จะเบามาก
เราฟังเรายังไม่ค่อยชัดนะครับว่าว่าประกาศอะไรไปบ้าง
แต่ใจความหลักสำคัญก็คือให้กลุ่มมวลชนถอยห่างออกไปห้าสิบเมตร
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาใกล้พื้นที่
เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดความรุนแรงหรือเกิดภาพที่เกิดทำให้มีการประทะกันเกิดขึ้นได้
ซึ่งทางตำรวจจะหลีกเลี่ยงความรุนแรงนี้
นี่เป็นท่าทีนะครับของผบควบคุม ฝูงชนควบคุมเหตุการณ์ในวันนี้
ที่ได้ออกมาแถลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ลำโพงขนาดเล็กตัวเดียวประกาศทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่อนข้างไม่พอใจแล้วก็บอกว่าไม่ได้ยิน
พยายามกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะ เหมือนกับว่า เอารั้วลวดหนามรั้วเหล็กเนี่ยออกนะครับ
เพื่อจะเข้าไปด้านในก็มีทางตำรวจเข้ามาถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้มีการพยายามที่จะเขยิบรั้วออกนะฮะ
คาดว่าอาจจะเป็นการเข้าไปเพื่อเจรจาหรือว่าอย่างไรไม่ทราบนะครับ
ตอนนี้เหมือนกับพยายามที่จะเข้าไปด้านในแล้ว
นี่นะครับเป็นภาพสดขนาดนี้หลังการประกาศของทาง ตำรวจนะครับ
ที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ในความสงบแล้วก็ถอยออกจาก จุดที่มีการวางสิ่งกีดขวางเอาไว้ห้าสิบเมตร
แล้วมาพูดคุยเจรจากันเพราะว่ามีความพยายามของกลุ่มผู้ชุมนุมในการเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็นี่นะครับเป็นภาพที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการเขยิบรั้วนะครับ
มีตอนนี้เริ่มมีการเขยิบรั้วเหล็ก นะครับ แต่ก็ค่อนข้างอันตรายเพราะว่ารั้วเหล็กนี้ค่อนข้างที่จะแหลมหนามแล้วก็คม
นะครับก็มีการมีความพยายามที่จะ

พยายามเข้ากีดเข้าไปข้างในทางตำรวจก็พยายามออกมานะครับ
บอกว่าหยุด เพราะค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
เหล็กนี้ จะเห็นว่าก็ใช้ความพยายามอยู่พอสมควรนะครับ
ทางตำรวจก็พยายามประกาศแล้วนะครับบอกว่าให้หยุดนะครับ

ทางตำรวจก็พยายามประกาศนะครับบอกว่าอยากให้อยู่ในความสงบนะครับ
อยากให้อยู่ความสงบอย่าทำแบบนี้นะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือด้วย ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านที่อยู่ บริเวณตรงนี้

ตอนนี้ก็หยุดหยุดแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าหยุดแล้ว
รู้สึกว่าหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้มีการ
ใช้ไฟฉายกระพริบกระพริบนะครับ ไปยัง กลุ่มผู้ชุมนุม
น่าจะเป็นกลุ่มกาดเองนะครับที่กระพริบไฟแบบนี้
สัญญาณ ให้กับแกนนำให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมกันเอง

ก็คือตำรวจกับทางผู้ชุมนุมยังไม่ได้เจรจากันนะครับ

ตำรวจขอให้ถอยออกไปสักห้าสิบเมตร
จากแนวรั้วที่กั้นเอาไว้สำหรับกันเขตพื้นที่พระสถาน
ใช่ค่ะตำรวจก็พยายามที่จะตะโกนพูดกับผู้ชุมนุมนะคะ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนกลับไปในลักษณะที่ว่าไม่ได้ยินว่าพยายามจะพูดคุยอะไร